บอกเปิดใจสิ สองใบลูกสองใบลูก เดี๋ยวเขาไปหาว่าเป็นหนูจริงๆนะ เป็นใคร แล้วเป็นใครอะ
ใช่หนู จริงๆมีคนเฉลยแล้วนะ แล้วรู้ไหมคะ ใกล้ๆตัวหนูไหม โอ้ยใครเขาเฉลยแล้วสำหรับเนี่ยเรื่องหล่อนหล่อน ยังไม่รอด เรื่องของหล่อนเป็นยังไงสรุปแล้วเนี่ย โอ้ยเรื่องของหนูหนูสบายดีแล้ว
ใช่แต่คนอื่นๆนะไม่รู้ อันนั้นเขามีโรค
ใบอีกแล้วนะ แต่นั้นเขาไม่ได้โลกสองใบเขาโลกใบเดียวแต่อยู่ด้วยกันหมดเลย อันนี้ไม่รู้ค่ะ

ขอต้อนรับนักแสดงจากสิรานีที่รักจ้ะ

วันนี้มาเพียบเลยนะฮะ

ธารเขตนะครับ ก็เล่นตอนคำว่ารักครับ เล่นกับฝนครับผม อ๋อ

ค่ะฝนนลินทิพย์นะคะ เล่นกับเขตค่ะ ตอนคำว่ารักค่ะ
นี่ เรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวเรื่องความรักครับ
เราเป็นคนที่แอบรักเขามาตลอดครับเหมือนเป็นเพื่อนกันพี่
สุดท้ายก็คือให้เขาไปใช้ชีวิตต่างๆนะสุดท้ายเราก็ยังรอเขาอยู่ที่เดิมครับ

พอเราไปบอกรักเขาเขาก็ปฏิเสธเรา
เรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นตรงนั้น

เกิดจากเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงอันนี้มันมาอยู่ในคอลัมป์เมื่อก่อนเรานึกออกไหมฮะ

มีอยู่เหรอ ไม่มีแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวนี้

แต่มันก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบมีตัวตนจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คุณสองคน ก็จะมาถ่ายทอด ครับ
ว่าอารมณ์จากตัวหนังสือมันเป็นซีรีส์เป็นไง

รับบทเป็นจ๋าค่ะ ตอนคนไร้ค่าค่ะ
คน เล่นกับพี่เต๋าภูสินใช่ อ๋อเต๋าภูสิน

ก็คือจ๋าเขาจะเป็นสาวแซ่บประจำอำเภอค่ะ
แต่ว่าเขามีความฝันอยากจะเป็นนักร้องค่ะ
แต่ ว่าวันหนึ่งโดนหลอกค่ะ อืม
หลอกว่าจะไปทำเพลงให้อะไรอย่างนี้ค่ะจากผู้ชายคนนึง
ก็เลยไม่ล้มเหลวค่ะความฝันนี้
แล้วก็ไปเจอกับพี่เต๋าภูสินค่ะ

ก็จะเป็นคนที่รักจ๋ามาก

แต่จ๋าก็ไม่เคยเห็นค่าของพี่สินเลยค่ะ

ก็มันส่วนใหญ่มันก็คือเรื่องเศร้าหมดอะ
หนูเคยมีความรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อยู่นู่น อ่านข่าวมาตลอดชีวิตเคยมีความรักไหมลูก
มี โดนทิ้งเคยมีไหม

โอเค อันนี้หนูเขียนคอลัมน์หาศิลานี เพราะฉะนั้นติดตามของหนู

สวัสดีค่ะ หลินนุตลาปวนานะคะ
ของหลินคิดว่าน่าจะทันทันเหมือนแบบยุคศิลานิวใช่

จะเป็นเรื่องราวความรักเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ผิดศีลธรรม
ใช่แล้วเป็นความรักที่เหมือนแบบว่าคนใกล้ตัวหักหลังเรา
โดยเฉพาะสามีเรา ไปแอบแซบกับแบบเด็กข้างบ้านอืม

เป็นเด็กข้างบ้าน แล้วเราก็เป็นป้าข้างบ้าน
ไม่ได้บ้าหรอกก็คือเขาก็มาแซ่บ ก็คือกับสามีเรา
มันเป็นเรื่องคลาสสิกเลยว่าโอเคล่ะ
คือ จริงๆเนี่ย สามีเราอยู่ซื้อบ้านติดกัน

คือเราคิดว่าเรื่องแบบนี้บางทีมันเป็นคนใกล้ตัวใช่
คนที่หักหลังเราเราไม่คิดว่าคนที่เราไว้ใจ
เขาจะทำกับเรา แล้วก็จุดจบแล้วก็เรื่อง

เพราะว่าบางทีเนี่ยจุดจบในละครมันอาจจะ happy ending

เป็นเรื่องของอะไรที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจใช่

มันก็เลยเป็นชื่อตอนว่าวงเวียนบาป อ๋อ

เออต้องรู้แบบเรื่องคุ้นๆนิดนึง
คุ้นไหนลองเล่าเรื่องคุ้นที่มันเป็น

นั่นไง วังวน
ตายโลกอะประมาณโลกสามใบอันนี้
มันเป็นยังไงเอ้า น้อย

เล่นเป็นผู้หญิงที่โดนคบเงียบๆมาตลอด

แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้ว แล้ว
ก็รู้พอรู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็ยังยอม

ตอน ตอนแรกเลย on ไปแล้วหนึ่งตอน

จะพูดเก่งอย่างนี้เลย เชิญไป ก็มีโปรโมทละครไง ถึงตอนไหนแล้วนะ
คะเมื่อกี้นี้ อ่าถึงตอนที่บอกว่าผู้หญิงอะรู้แล้วว่าเขามีแฟนก็
หนูเนี่ยรู้แล้วว่าเขามีแฟนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรา
ก็ยังจะยอมอยู่เงียบแล้วก็เราจะต่อสู้เพื่อที่จะเป็นที่หนึ่ง

แทนตัวผู้หญิงที่กำลังอยากจะเป็นชู้ของใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูไว้ว่าเดี๋ยวจุดจบพรุ่งนี้รู้เรื่องแน่นอนว่าจุดจบจะเป็นยังไง

สูจน์ให้ตัวเองแต่จุดจบของผู้ชายเจ้าชู้ก็เห็นอยู่แล้ว
ซึ่งพรุ่งนี้แหละตอนของหนู หกโมงเย็นต่อจากรายการพี่เลย ใช่ไหมฮะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี ใช่ ใช่ค่ะ
ให้แต่ละท่านฝากถึงละครหน่อยครับ
ครับผมไงก็ฝากติดตามละครนะครับทุกวันเสาร์นะครับหกโมงครับทางไทยรัฐทีวีครับ ค่ะ

มาดูจุดจบของผู้หญิงที่เป็นชู้ชาวบ้าน

ขอบคุณ ค่ะ วันเสาร์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา